โดยในปีนี้นะคะทุ่มเงินถึงห้าสิบล้านบาท
ให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่สร้างผลงานระดับเอเชีย
ด้วยการทะลุถึงฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง
มอบความสุขแก่คนไทยทั้งประเทศ
ทำให้บริษัทโอสถสภาจำกัด องค์กรธุรกิจคนไทย
หวังผลักดันวงการฟุตบอลไทยก้าวหน้า
โดยการเสริมสร้างรากฐานที่เข้มแข็งและครบวงจร
ให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ครอบคลุมไปถึงฟุตบอลไทยลีก ลีกภูมิภาค
อีก สิบ ล้านบาท รวม ห้าสิบ ล้านบาท
แล้วก็มีคนไทยมากมายที่ ได้มีโอกาส
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหวังว่ากิจกรรมแบบนี้เนี่ย
นะคะแล้วก็ได้นำได้มีโอกาสที่จะสนับสนุนให้
วงการลูกหนังไทยไปสู่เวทีระดับ ชาติ
ระดับโลกนะคะแล้วก็ระดับภูมิภาคค่ะ
จากเวทีภูมิภาคเป็นพื้นฐานสำคัญ
ที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นขุนพลช้างศึกชุดใหญ่

ทำให้แบบก็พี่น้องที่อยู่หลีกรอง

ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วมันก็มันก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ

ให้แบบเป็นสีสันของฟุตบอลไทย
มาอย่างต่อเนื่องในรูปแบบต่างๆ

่งเน้นเป็นผู้สนับสนุนหลักในไทยลีกสอง

ได้แก่กัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม
เป็นระยะเวลาหนึ่งปีในฤดูกาล สองพัน
และอีกหนึ่งเป้าหมายใหญ่ที่ทุกคนรอคอย
คือการไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงาน